ท่านผู้ชมครับ ไปดูบรรยากาศ งานวันทอดกฐินที่วัดธรรมเฟืองราชบุรีหน่อยนะฮะ
ค่ะ วัดที่ท่านติดตามข่าวมาหลายวันว่าท่านเจ้าวาดบอกโอ้โห
ปีนี้ไม่มีใครมาจองกระถิ่นเลย เจ้าอาวาสถึงกับเสียน้ำตาเลยนะ
หลังจากทราบข่าวว่าเนี่ยญาติโยมนะหลั่งไหลมาทำบุญกระถิ่นนะฮะ
ทั้งมาทำบุญที่วัดทั้งโอนเข้ามาเนี่ยค่ะยอดเงินตอนเนี้ย
สามสิบกว่าล้านแล้วอืมนะวันนี้มีงานนะครับ
คุณผู้ชมครับไปดูนะฮะบรรยากาศทางเข้าวัดนะฮะ นี่ฮะ โอ้โห
รถติดนี่โอ้โห ยังกับมีงานเทศกาลเลยอะค่ะ
ใช่มากันเยอะมากครับวันนี้ทั้งคนในพื้นที่ทั้งจากต่างจังหวัดนะฮะ
ผู้สื่อข่าวของเราไปเนี่ยบอกไม่ไหวต้องเดินเข้าไปดีกว่าค่ะ
เดินไปดีกว่าผู้สื่อข่าวของเราไปวันนี้ฮะ
รอรถขยื่นไปทีละหน่อยทีละหน่อยนี่
กระดึบกระดึบไป ไม่ทันงานแน่
นี่ชาวบ้านมาก็เดินกันนะฮะ
คนเท่าคนแก่นะครับมาจากพื้นที่จากต่างจังหวัดนะครับ
วัดท่ามะเฟืองตะบนอ่างทองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับ

ทั่วสารทิศนะฮะทั้งกระถิ่นสามัคคีผ้าป่าสามัคคี
มาทำบุญทอดกระถิ่นผ้าป่ากันอย่างคึกคักนะครับ
แน่นขนาดครับวันนี้นี่ฮะโอ้โหที่วัดเห็นไหมเยอะมากนะครับ
ตั้งโรงทานกันเจ็ดร้อยกว่าร้านค้านะครับ
วันนี้มีพิธีทอดกระถิ่นสามัคคีนะครับ
แล้วก็ผ้าป่าสามัคคีด้วยนะครับงานเริ่มตอนบ่ายโมงนะฮะ
ใช้จุดสาราของวัดนะครับสาราวัดท่ามะเฟืองนะฮะ
ท่านเจ้าวาดวัดท่านนี้ฮะ เจ้าวาดท่านก็เป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะครับ
ในอำเภอเมืองรัชบุรีท่านเป็นประธานฝ่ายคารวาสนะครับ
สุขภาพท่านก็ไม่ค่อยแข็งแรงนะฮะท่านเจ้าวาดลูกศิษย์ก็ต้องมาช่วยกันนะครับ
ท่านเจ้าวาดเนี่ยบอกกับทีมข่าวของเรานะครับบอกว่าวันนี้รู้สึกปลื้มใจมาก
ที่มีผู้คนให้ความสำคัญกับวัดเล็กที่ไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะครับ
ไม่คิดว่าจะมีคนหลั่งไหลมาร่วมงานบุญกันเยอะขนาดนี้
งานกระถิ่นเล็กที่อยากจะได้เนี่ยเลยกลายเป็นกระถิ่นใหญ่
ขอให้ญาติโยมสบายใจได้เลยนะครับ
ว่าเงินทุกบาทที่นำมาทำบุญมาทอดกระถิ่น
จะนำไปพัฒนาวัดให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุดนะครับ
ส่วนตัวท่านเจ้าวาดเองท่านก็ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง
เป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง

หลังท่านจะค่อย ค่อมงองอลงไปหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
ลูกศิษย์ก็ต้องช่วยกันประคองอยู่นะฮะ
วันนี้ท่านก็ได้ฝากขอบคุณไปยังทุกคน
ผ่านทางไทยรัฐทีวีไทยรัฐนิวโชว์นะครับ
เอาฟังท่านเจ้าวาดนะฮะ
รู้สึก ยินดี ที่มีประชาชนยังเห็นความสำคัญของวัด
คือ เห็นความว่ากฐิน ที่เล็กๆกลายเป็นกฐินใหญ่
ซึ่งบอกแค่นิดเดียวพูดแค่นิดเดียวก็
ประชาชนก็ยังให้ความสนใจ

ก็รู้สึกปลื้มใจครับ

มันจะสะอื้นออกมาก็ไม่ได้
คือมีผู้รักผู้ใหญ่
ให้ความร่วมมือเนี่ย

ท่านเจ้าวาดไม่ค่อยแข็งแรงนะครับท่านผู้ชมครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่สามตำบลอ่างทองนะครับ
นายกิติโคถาวรบอกว่าดีใจมากที่มีคนมาร่วมทำบุญกันเยอะแยะเหลือเกินนะครับ
ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของวัดท่ามาเฟืองแล้วก็คนในพื้นที่เลย
มียอดเงินบริจาคมากที่สุดตั้งแต่ก่อตั้งวัดมา
ยืนยันว่าเงินบริจาคทุกบาททุกสตางค์จะนำมาพัฒนาวัดตามที่ท่านเจ้าวาดวัดประสงค์นะครับ
ที่มีคนกังวลเรื่องความโปร่งใสในการบริหารจัดการเงินกระถิ่นที่ได้เนี่ย
ยอดปลาไปสามสิบกว่าล้านเนี่ยนะเอ๊ะจะดูแลกันยังไงนะครับ
จะมีใครมาฉวยโอกาสหาประโยชน์หรือเปล่า
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สามนะครับบอกว่าไม่ต้องกังวลเลยนะครับ
เพราะว่าตอนนี้นะฮะทางเจ้าคณะจังหวัดท่านได้เข้ามาช่วยดูแลให้แล้วนะครับ
เจ้าคณะจังหวัดที่ราชบุรีนะฮะท่านก็ตั้งเจ้าคณะอำเภอเป็นประธานฝ่ายสงฆ์
แล้วมีนายอำเภอเป็นประธานฝ่ายคารวาส
มีคณะกรรมการของวัดอีกชุดหนึ่งมาดูแลเงินกระถิ่นทั้งหมดร่วมกัน
เงินทุกบาททุกสตางค์นะครับจะเอาไปใช้ตามวัตถุประสงค์ของเจ้าวาดวัดนะครับ
สิ่งแรกเลยเนี่ยจะเอาไปซื้อที่ดินก่อน
พื้นที่ที่วัดก็ยังเล็กเกินไปจะซื้อที่ดินแล้วก็สร้างโบสถ์
แล้วก็สร้างสาราปฏิบัติธรรมแล้วจะสร้างเมนเผาศพด้วย
เมื่อวานนี้หลังจากที่มีข่าวออกมาเยอะนะครับ
ผมทางเจ้าหน้าจังหวัดก็เรียกเข้าไปเลยนะครับ
เพราะว่าเงินจำนวนเยอะเนี่ยเราจะต้องมีการบริหารการจัดการที่ดีใช่ไหมครับ
เจ้าเจ้าคณะจังหวัดเลยตั้งคณะกรรมการฝ่ายสงฆ์และคณะกรรมการฝ่ายคารวาส
คณะกรรมการกรรมการฝ่ายสงฆ์ก็ประธานพูดถึงประธานอย่างเดียวก็พอครับ
ก็คือท่านเจ้าคณะอำเภอ และคณะกรรมการฝ่ายคารวาสก็คือนายอำเภอเมืองนะครับเราก็สามารถที่จะ บริ
จัดการนี้ได้แล้วก็ยังมีลูกทีมอีกเยอะนะครับไม่ใช่มีแค่สองคนแค่นี้จบกระถิ่นนะครับเราบอกกับคณะกรรมการหมู่บ้านทุกท่านแล้วบอกว่า
ถ้าสายเข้าก็ให้บอกว่าปิดนะครับผมใช่ครับผมเพราะว่าก็ตอนเย็นเนี่ยแหละครับผม
ก็คือช่วงที่หลังจากการกระถิ่นเรียบร้อยแล้วก็ปิดครับผม
เพราะผมก็ไม่อยากให้ใครโดนหลอกเพราะว่ามันมีหลายหลายคนที่มาแปะนะครับ
มาแปะแล้วก็หลอก ชื่อบัญชีต้องเป็นวัดธรรมเปลืองเท่านั้น
ถ้าเป็นชื่อคนไม่ต้องโอนนะครับ
ชื่อบัญชีวัดท่ามาเฟืองเท่านั้นนะครับ เท่านั้นค่ะ
แล้วตอนนี้ปิดแล้วด้วยนะฮะปิดบัญชีแล้วนะครับ
ทำบุญกระถิ่นกับวัดท่ามาเฟืองนะฮะอย่าไปหลงเชื่อใครนะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวฟังผู้ที่มาร่วมงานบุญหน่อยนะครับ
ที่เขามาร่วมงานบุญในวันนี้นะฮะอย่างท่านนี้เนี่ยบอกว่า
นำเงินส่วนตัวมาร่วมทำบุญสองแสนบาทนะฮะ
ได้ข่าวว่าอันดับแรกท่านจะเอาเงินตรงนี้ไปซื้อที่ซื้อทางไปขยายวัด
ก็เป็นการดีมากครับเป็นดีกับชาวบ้านด้วย
ดีใจกับทางวัดและดีใจกับชาวบ้านด้วยครับ
ยอดเงินทำบุญกระถิ่นกับวัด ท่ามาเฟืองที่รัชบุรีนะครับท่านผู้ชมครับ
เราตรวจสอบแล้วนะครับทั้งหมดเนี่ยเป็นแบบนี้เลยครับ
ทั้งหมดสามสิบสองล้านห้าแสนกว่าบาทนะฮะ
เป็นเงินโอนเข้าบัญชีวัดโดยตรง ยี่สิบสองล้านห้าแสนกว่าบาท
เงินสดที่ญาติโยมนำมาทำบุญที่วัด ค่ะ

แล้วตอนนี้ทางวัดขอแจ้งยืนยันนะครับ
วัดท่ามาเฟืองที่ตำบลอ่างทองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
ปิดบัญชีการทำบุญกระถิ่นเรียบร้อยแล้ว ค่ะ
ที่ผ่านมาก็ใช้ชื่อบัญชีวัดท่ามาเฟืองอย่างเดียว

และตอนนี้ปิดแล้วนะฮะห้ามแล้วก็อย่าไปหลงเชื่อใครอีก
ใช่ค่ะย้ำอีกครั้งปิดบัญชีเรียบร้อยแล้วนะคะ